คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับหนุ่มเก่งทัชยะกันสักหน่อยนะ
เพราะต้นปีหน้าเขาเคลียร์คิวแล้วค่ะเตรียมบวชอุปสมบทเข้าศึกษาในรั้วพระธรรมแล้วนะคะคุณผู้ชม
โดยถือเลิกดีค่ะในวันที่เจ็ดมกราคมนะคะเป็นวันอุปสมบทณพัทธศรีมาวัดสะมณีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โดยนอกจากจะตั้งใจบวชทดแทนคุณพ่อแม่แล้วเจ้าตัวยังตั้งใจบวชถวายพ่อปู่พญานาคอีกด้วย
อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าหนุ่มเก่งเนี่ยเขาสายมูตัวพ่อใช่ไหมนับถือแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของพญานาคมากเป็นพิเศษ
งานนี้ค่ะจากที่จะตั้งใจลาบวชแบบเงียบเล็กแต่ตอนนี้ดูท่าว่าจะไม่เล็กแล้วนะ
แถมน่าจะดูใหญ่โตเอาเรื่องเลยล่ะค่ะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่คิดอยู่ลึกแต่แต่ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเมื่อไหร่ครับ
แล้วก็ด้วยช่วง timing เวลาเก่งบวชข้ามวันเกิดเก่งเกิดสิบมกราเนี่ย
ก็เลยเอาวันเกิดปีนี้ยังไม่มีอะไรจะจะเขาเรียกว่าให้รางวัลตัวเองครับ
แล้วเราเป็นสายมูเนอะแล้วเราเป็นสายที่แบบชอบปฏิบัติ
แล้วเราก็เลยว่างั้นเอาวันนี้สบายใจเรา
เราไม่เหมือนเคสอื่นที่แบบบวชหนีกาบวชอะไรใช่ไหมเราเรา
เราตั้งใจอยู่แล้วเราศรัทธาในองค์พ่อปู่พญานาคมาก
แล้วก็ ยิ่งเราได้ศึกษาได้เติบโตขึ้นได้ทำบุญมากขึ้น
เราก็รู้สึกว่าข้างในของเราลิงก์กับเรื่องสายของพญานาค
เราว่าพญานาคสีขาวบ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องนุ่งขาวห่มขาวเนาะ
เราว่าเขาอาจจะชอบชอบเรื่องบุญเรื่องเรื่องทำแบบนี้
ดังนั้นทุกครั้งที่เราที่เราทำอะไรประมาณนี้
เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีความชื้นในใจมีความชุ่มในใจแบบนี้ครับผม อ่าก็ต้องรอดูนะคะว่างานบวชจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะจัดเล็กๆเงียบๆแต่ตอนนี้ไม่น่าจะเงียบได้แล้วล่ะเนาะ